เอาล่ะมาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องแล้วกันสำหรับสาวหญิงรัฐา
ตอนนี้รู้หรือไม่คุณว่าหัวใจของชีกำลังเป็นสีชมพู

ใช่คือต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ที่ไม่เปิดใจดิฉันว่าน่าจะเป็นเพราะว่าโหมงานหนัก
แต่ตอนนี้เริ่มโอเคทุกอย่างเริ่มลงตัวแล้วนะคะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยชาวโซเชียลเนี่ยเขาสืบเจาะหาความจริงว่า
ใครกันเนอะที่ได้กลุ่มหัวใจสาวหญิงรัฐานะคะ
ซึ่งเขาพบว่ามีหนุ่มคนนึงค่ะที่เช็คอินแล้วมันไปละไม้คล้ายที่เดียวกับของสาวหญิงรัฐา
หนุ่มคนนี้ก็คือตุลตุลยเทพนักธุรกิจดีกรีนักเรียนนอก
อดีตสามีของดีเจเหมียวอัจฉริยาค่ะ
โดยแหล่งข่าวยืนยันนะคะว่าทั้งคู่รู้จักกันมานานถึงแปดปี
แต่เพิ่งจะเริ่มสารสัมพันธ์กันจริงจังเนี่ยเมื่อเดือนที่แล้วนี้เองค่ะ
ส่วนความเคลื่อนไหวของหญิงรัฐาตั้งแต่มีข่าวเรื่องหนุ่มคนใหม่เนี่ยเจ้าตัวก็นิ่งนะคะ
ซึ่งก็มีแฟนคลับเข้าไปโพสต์ให้กำลังใจเธอกันเป็นจำนวนมาก
คือจริงก่อนหน้านี้เนี่ยต้องบอกว่ามันมีประเด็นคือเธอไปออกรายการรายการนึงแล้วไปแชร์ประสบการณ์ความรัก
แล้วเธอก็บอกว่าเธอเคยเป็นแฟนกับพระเอกหนุ่มคนนึงอักษรย่อออ่า
หลายคนก็คาดเดากันไปต่างๆนานามีชื่อของอ๋อมอรรคพันธ์แล้วก็พี่อูอีกคนนึงธนทรใช่ไหมคะ
ซึ่ง พอนักข่าวไปถามว่ามันใช่ไหมหนึ่งในสองคนนี้ใช่ไหมเขาบอกว่ารู้ได้ไงอะใช่
คือหนึ่งในสองคนนี้แต่ไม่รู้ว่าใครไงคุณ

แงมเรื่องหัวใจมากขึ้นแล้วในช่วงนี้นะคะก็ติดตาม
เรื่องราวหัวใจของเธอต่อไปว่าตอนนี้มันสีชมพูแบบชมพูเลเวลไหนเรียกได้ว่ามัน เพิ่งจะชมพูเรียกได้ว่ามันเพิ่งจะศึกษาดูใจเป็นเพื่อนกันคนที่สนิทที่สุดหรือมันจะเป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวฉันก็ หาคำ จำกัดความไม่ได้ อืม ค่ะ เออ ดิฉัน ว่าน่าจะเลเวลแรก เพราะว่าเขาเพิ่งจะสานสัมพันธ์ได้เดือนกว่าๆ เอง
แต่ว่าอันนี้ก็ต้องเอาใจช่วยเธอต่อไปต้องบอกว่าช่วงนี้ขาขึ้นนะงานก็เยอะความรักก็โอเคแฮปปี้ดี